สดใหม่ ให้เยอะ อืม

อันนี้เลยคุณขาสามสิบสองวันมหัศจรรย์นะคะ
วันปีใหม่ไทยรัฐทีวีสัปดาห์นี้ค่ะ

เพราะว่าไทยรัฐทีวีเขาแจกจริงนะคะ
มูลค่า หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ
พร้อมของรางวัลจากเซเลเบตตี้คนดังอีก

ขอบอกวิธีการ ง่ายๆเลยครับก็จะบอกวิธีการเล่น ขอ บอกอะไร

วิธีการง่ายเพียงจับตามองหน้าจอ
ของไทยรัฐทีวีนะฮะรายการต่างในไทยรัฐทีวีเนี่ย
โดยเฉพาะไทยรัฐนิวโชว์
เมื่อเห็นสัญลักษณ์สามสิบสองวันมหัศจรรย์ปีใหม่
ที่มุมจอปุ๊บให้ส่งคำอวยพรพร้อมเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
ซึ่งในสัญลักษณ์จะมีรูปของขวัญต่างอยู่ด้วย
จับทุกวันแจกทุกวันติดตามรายชื่อผู้โชคดี
ในรายการเช้าข่าวชัดโซเชียล
หรือชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์นะฮะ

ในรายการข่าวใส่ไข่แจกทอง
เท่าไหร่ครับ หนึ่งบาท

โอ้ยหนึ่งบาทด้วย หมื่นแปด หมื่นกว่า

เมื่อวานนี้ทองเพิ่งขึ้นมาอีกร้อยสองร้อย นะฮะ ครับ
มาดูข่าวแรกเลยนะครับนี่นะฮะ
ก็เป็นเรื่องของศิลปินแห่งชาติ
คุณพระดำคุณมีสิทธิ์ไหมตอนนี้ ไม่มีไม่มี
ไม่มีแขนงไหนขอถามคำ
เอาเริ่มตั้งแต่อยู่ในวงการมาสิบกว่าปีไม่เห็นจะเคยได้อะไรเลย
เปี๊ยกศิลปินแห่งชาตินี่นะครับ
อดีตภูมิกับหนังรู้สึกอุ่นใจนะครับ
แล้วก็ยังมีคุณสันติลุนเพนะฮะรับ

คุณเปี๊ยกโปสเตอร์คุณเปี๊ยกโปสเตอร์นะครับซึ่งทางกระทรวงวัฒนธรรม
มีการจัดประชุมคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาตินะครับ
มีวาระสำคัญนะครับเพื่อจะพิจารณาชื่อผู้ได้รับคัดเลือก
เป็นศิลปินแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คุณพระดำ
ก็มีหลายสาขาเลยมีปฏิมากรรมสถาปัตยกรรม
ออกแบบอุตสาหกรรมนะฮะสารคดีนะครับแต่ รู้สึกมี

ใช่แล้ว อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ พูดผิดกับเขาเป็น มีนาฏศิลป์ด้วย
อันนี้สาขาถูกแล้วสาขาศิลปะการแสดงสามคน
ก็มีคุณเวนิกาบุญนาคนะครับนัตตสินไทย
มีร้อยตีสันติลุนเพเป็นดนตรีสากล
แล้วก็ยังมีคุณสมบูรณ์สุขนิยมสิริหรือคุณเปี๊ยกโปสเตอร์

คร นั่นแหละคุณจะอยู่สถานไหนบันเทิงคุณอยู่อันไหนได้ล่ะ
ไม่ได้เลย ทั้งนี้ศิลปินแห่งชาติทั้ง แปด ท่าน
จะเข้ารับพระราชทานโล่และเข็มเชิดชูเกียรตินะครับ
จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับสยามบรมราชกุมารี
ในวันศิลปินแห่งชาตินะครับวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภา

ไม่มีไม่ได้เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ทำอะไรที่ให้กับ
พี่ม้าด่าคนก็เลยเขาก็เลยไม่ให้

ไงนะฮะแต่ว่าทางคุณเปี๊ยกโปสเตอร์นะครับ

ในวัย แปดสิบสาม ปีนะคุณจะอยู่ถึงหรือเปล่า

เมื่อได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติ
เขาก็บอกว่าเขารู้สึกอบอุ่นกับอนาคตนะครับ
แล้วก็ได้เงินเดือนค่ารักษาพยาบาล
ที่ผ่านมาสร้างผลงานหนังละครไว้มากมาย
ทุกวันนี้นะฮะเป็นนักวาดรูปเขียนภาพเพื่อเลี้ยงชีพนะฮะแล้วก็เป็น
ครูสอนการสร้างหนังนะฮะที่อำเภอปากช่องจังหวัด
นครราชสีมา แล้วเขา ก็บอกว่าเขา อืมเขายินดีนะที่จะเผยแพร่แนวคิดในการทำงานตลอด วาด ภาพเหรออาเปียก
จนตำราภาพยนตร์ทั้งหมดที่ตนได้แปลเพื่อ

เก่งสีและกาวแป้งเออที่เมื่อก่อนพี่หนุ่ยเล่นน้ำเรื่องอะไรนะ ใช่ป่ะ น้ำพุป่ะน้ำพุ

ผมว่าคุณก้องมานั่งคุยกับเราตรงนี้เลยก็ได้
อันนี้คือเสน่ห์ของรายการคนชอบมากคนอยากเห็น
คุณกล้องมานั่งคุยกับเราตรงนี้เลยก็ได้
เราแล้วมีใครอีก

วัยต่างที่เอากลับมาทำใหม่
เมื่อก่อนอะ วัยต่างที่เอากับ

ที่เป็นพี่เอ๋พี่เอ๋ไพโรธสังวริบุตรอันนี้
กับละละนา นั่นนานมากยุค

เพราะว่าคงจะไปหมดแล้ว

ซึ่งทำไมเขาถึงเรียกว่าเปี๊ยกโปสเตอร์

เพราะว่าคุณเปี๊ยกเนี่ยเขาจะวาดภาพโปสเตอร์
โอ้โหวาดรูปโปสเตอร์ทีเด็ดอย่างนี้เลย

ต่างจังหวัดเนี่ยทุกวันนี้เวลารถรถรถแห่หนังแต่ละเรื่อง ก็ยังมีอยู่

เออไม่ได้กูก็ไม่ไปอยู่แล้วแหละ
เสร็จแล้วเนี่ยอย่างเฟฟโปสเตอร์เนี่ยนะ
อันนั้นหน้าบางทีนะมิตรชัยบัญชาหน้าเป็นอย่างเงี้ย เพชรราชาวราหน้าเป็นอย่างเงี้ย
นี่สิ่งอีกสิ่งหนึ่งนะฮะที่คุณเปี๊ยกโปสเตอร์นะครับ
กำลังตั้งใจที่จะทำนะครับ
คือแกเนี่ยได้เตรียมวาดภาพนะฮะพระราชกรณียกิจนะครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นภาพขนาดใหญ่
เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อในหลวงนะครับ
ตลอดชีวิตการดำเนิน ดำเนินทำงานเนี่ยนะฮะ
เดินตามรอยของพระองค์นะครับทำประโยชน์เพื่อสังคม
แล้วก็ยึดปัญญาพอเพียง
ส่วนใหญ่เนี่ยผู้กำกับศิลปินดารา
อายุมากๆ เขาจะไปอยู่แถวปากช่องกันเนาะ เพราะครับอืม
ไปถ่ายหนังกันที่นั่นเยอะ แล้วสันติรุนเพอะ เขาร้องเพลงนั้นว่าเปรี้ยงเปรี้ยง เสียงฟ้า ดังเสียง
ฟอดคุณรู้จักไหมเพลงนี้ โครมโครม
หนุ่มแล้วหนุ่มเบาต่อแผ่นดินมากเลยเนาะสิ่งที่หนุ่มอยู่

เมื่อก่อนนี้นะพอเพลงนี้ขึ้นมาผมต้องตกใจทุกที

ไม่เพลงหนักแผ่นดินนี่ร้องทุกคืนเลยเมื่อก่อน
เหรอตอนนั้นที่ไปปี๊ดร้องทุกคืน ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว

ไปไปไกลเกินแล้วเอากลับมาต่อฮะ
คุณปอทฤษฎี เปลี่ยนชื่อ คุณปอทฤษฎี แล้วเป็นป้อง
เอาเคล็ดนะฮะตามความเชื่อแล้วก็เป็นสิริมงคล
นะคะแล้วก็มีการผ่าตัดกันอีกแล้ว
ค่ะตอนนี้ก็ไปถามน้าน้ำอ้อยนะน้ำอ้อยขนของเรานี่แหละค่ะ
ตอนนี้ต้องรอเวลา
ซึ่งในวันนี้ทางโรงพยาบาลก็ได้ทำการผ่าตัดนะฮะ
ปทฤษฎีเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะ
น้ำอ้อยสอนมนตราก็ได้ออกมาเปิดเผยนะ
วันนี้เราก็ตื่นเต้นกับเขาด้วยนะคะ
เราก็เต็มใจนะฮะแล้วก็พวกเราก็มีกำลังใจอย่างหนักแน่น

เราก็ทราบมาก่อนแล้วนะคะว่าจะต้องมีการผ่าตัดอีกนะฮะ มีผ่าไปอีก
แล้วก็เลยมีประกาศล่าสุดออกมานะฮะ

ตามที่ทางโรงพยาบาลได้สรุปอาการป่วยของปทฤษฎีสหวงนะฮะ
ในประกาศฉบับที่ สิบเจ็ด นะฮะเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมา
แทรกซ้อนที่สำคัญจากปอดขวาอักเสบรุนแรงจากการติดเชื้อ
แล้วก็มีลมรั่ว ในช่องเยื่อหุ้มปอดด้านซ้ายรุนแรงขึ้น
จนมีผลต่อการแลกเปลี่ยนก๊าซนะคะทำให้ไม่สามารถให้การรักษาด้วยเครื่องช่วยหายใจ
อย่างมีประสิทธิภาพได้จึงจำเป็นต้องตัดปอดด้านซ้ายออกไปในช่วงเช้าวันนี้
หลังการผ่าตัดนะฮะผู้ป่วยก็มีสัญญาณชีพ คงที่มีการตอบสนองของม่านตา
คงที่ต้องใช้ยากระตุ้นความดันนะฮะใช้สารอาหารทางหลอดเลือด
ต้องได้รับการเลือดแล้วก็ส่วนประกอบของเลือดเป็นระยะ
การทำงานของตับแล้วก็ภาวะไตวายเฉียบพลัน

แล้วก็ยังต้องได้รับการรักษาด้วยเครื่องฟอกไตนะคะชนิดต่อเนื่องด้วย
คือตอนนี้เท่ากับคุณปอเนี่ยถูกเอาปอดข้างออกไปแล้ว

เอาไปแล้วเหลืออยู่ปอดข้างเดียวแล้ว นะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อ

ก็มีมีคนหลาย ๆ คนที่เอาปอดออกไปข้างหนึ่งแล้ว

มันอยู่ที่ดวงแล้วล่ะดวงจะเป็นยังไงคือ
บางคนไตเห็นไหมก็อยู่ถึงแปดสิบเก้าสิบ

ก็แล้วแต่ระบบใครระบบมันอะ

ไปเรื่องที่อนันดาจังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยฮะ
ไปประกอบธุรกิจที่จังหวัดเชียงใหม่เยอะ
คือยามว่างเนี่ยใครชาวชาวเชียงใหม่

บางทีก็ไม่ต้องทำเป็นโง่ทุกอย่างก็ได้
นึกออกไหมเมื่อสมองคุณไม่ได้โง่ สมองคุณเป็นคนฉลาดคุณไม่ได้เป็นคนโง่ปกตินี่คุณเป็นคนฉลาดแต่ไม่ต้องแอปโง่ทุกอย่างเข้าใจไหม
ที่เวลาเรื่องอื่นไม่เห็นจะโง่เลย
สตุดการ์ดสตุดสตุดการ์ด

คือเขาไปประกอบธุรกิจที่นั่นพี่ แล้วเขาจะชอบขับรถฮาร์เลย์เนี่ยขึ้นดอยบ้างขึ้น เขาบ้างในกลุ่มของเขาก็จะมีคุณเออห ลุยส์สกอตใช่ มีมี

ใช่ไหมหลุยสก๊อตจะมีเพื่อนเขาเนี่ยไปอยู่กับเขาซื้อบ้านติดกันหมดเลยนะ
ซื้อบ้านติดกันหมดเลยอยู่ตรงเขาเรียกว่าสารพีเหรอ

อยู่ตรงสารพีอยู่ตรงอะไรอย่างนี้แล้วก็ไปเปิดโรงแรมด้วยตอนนี้

เราเคยไปบ้านเขาบ้านเขาอยู่ติดบ้านติดกันเลยเป็นบ้าน

หลุยสก๊อตคืออนันดานั่นแหละเป็นคนบุกเบิกก่อน

ล่าสุดเขาก็ฮาเล่หายพี่
แต่วันนี้ตำรวจจับได้แล้วตำรวจจับโจเชียงใหม่สิบเก้าปีเนี่ย
ซึ่งก็บอกว่าเฮ้ยเขาชอบรับสภาพรับสารภาพเลยว่า
ไม่มีเงินซื้อแต่เห็นรถเนี่ยมีกุญแจเสียบคาอยู่นะฮะ
แล้วก็ตัวเองก็ติดเครื่องเนี่ยแล้วก็หลบหนีไป
แต่สุดท้ายไปไม่รอดนุ่มนุ่มเจ้าหัวเราะทำไม
คุณอนันดาเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเขาก็บอกเลยว่าผู้ต้องหาเนี่ยพร้อมรถจักรยานยนต์ก็ได้คืนหมดแล้ว
คันละเท่าไหร่พี่รู้ไหม แปดแสน โอ้โหบางคันไปสองสามล้านก็มี
สองล้าน แปดแสนห้าคันนี้นะฮะทำไมทำไมไม่ฉลาดเลย จะขโมยมอเตอร์ไซค์จากโชว์รูมที่เต็มไปด้วย biker
เสียงฉันเว้ยแล้วคุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้พี่ช่วยอะไรไม่ได้แล้วนะ
เรื่องมันอยู่ในมือของกฎหมายแล้ว
หวังว่าจะไม่เสียอนาคตจากการไม่ฉุกคิดในครั้งนี้อีกบทเรียนอย่าขโมย จาก

หลังเดี๋ยวโดน คุณระวังนะหันหลังมากเนี่ย

ภาพนี้เป็นภาพที่สวยมากแล้วเราก็ไม่ค่อย
จะเห็นภาพในลักษณะแบบนี้มานานมากเลย
ดูเด็กกำลังส่งการ์ดนะฮะคริสต์มัส

แต่แบบว่า ใช่ ซึ่งแบบว่ามันเป็นภาพที่เราคงหายไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของการส่งจดหมาย เขาส่งไปให้ซันตาคลอสใช่ไหม
เดี๋ยวนี้ก็ส่งกันในไทม์ไลน์ในอะไร

ก็จะแบบว่าพยายามรอซันตาคอร์ส
ใช่ คุณพระดำเคยลองไหมซานตาคลอส ไม่หรอก
โอเคพักก่อนนะฮะคำขวัญวันเด็กออกมาแล้ว
ใช่ใช่เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู ออกมาแล้ว แน่นอนแน่นอน มีแล้ว ด้วย จริงเหรอออก ปีนี้เหรอ ออกเร็วปกติจะออกอาทิตย์แรก โอเคเดี๋ยว กลับมา